ก็คือฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพานราชนิเวศครั้งที่สามสิบห้า
ถ้วยพระราชทานในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งตอนนี้ก็เปิดฉากการแข่งขันขึ้นแล้วค่ะ
เราไปติดตามบรรยากาศภาพรวมทั้งหมดได้จากคุณเกริกชัยคุณโท
รายงานมาจากที่จังหวัดสกลนครค่ะ
ฟุตบอลรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในดินแดนอีสานนะครับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพานราชนิเวศ
เปิดฉากขึ้นแล้วนะครับโดยเจ้าภาพจังหวัดสกลนครนะครับจัดอย่างยิ่งใหญ่
เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลนี้ให้ครับ ในครั้งนี้
โดยบรรยากาศในพิธีเปิดการแข่งขัน
นายธวัฒน์สิริวัฒนุกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
นำข้าราชการนักเรียนประชาชนสกลนคร
กล่าวถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระราชทานถ้วยรางวัลภูพาราชนิเวศ
ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

รวมระยะเวลากว่า สามสิบห้า ปีที่ดำเนินการจัดการแข่งขัน
เราชาวสกลนครนะครับ ได้จัดการกล่าวถวายอา
ร่วมกับนักกีฬาทั้งหมดนะครับ
ที่มาร่วมในการแข่งขันวันนี้นะครับ
เราจะจัดแบบเรียบง่ายนะครับเพราะว่าเป็นการถวายให้พระ
ท่านนะครับซึ่งพระองค์ท่านมีคุณต่อชาวสกลนครมากมายครับ
พระองค์ท่านเสด็จสกลนครถึงร้อยเก้าครั้ง
ขณะที่นายชัยมงคลชัยรบนายกองค์การ
เป็นมิ่งขวัญของแผ่นดิน แล้วสกลนครเป็นเจ้าภาพนั้นเรามีความภาคภูมิใจ
แม้ว่าวันนี้พระองค์ท่านจะไม่อยู่กับเรา แต่สิ่งที่อยู่ในใจเราเรามีพระองค์ท่านมาโดยตลอด
การแข่งขันฟุตบอลถ้วยพระราชภูพานครั้งนี้เป็นความภาคภูมิใจของเรา
เหล่าชนอีสานที่ได้ตระหนักถึงพระเมตตาเราจึงทุ่มเทแรงกายแรงใจ
เพื่อให้การแข่งขันครั้งนี้สมบูรณ์แบบสมพระเกียรติสมกับเป็นถ้วยที่พระองค์ท่านพระราชทานเป็นใบสุดท้าย
สำหรับในปีนี้มี ยี่สิบ ทีมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมการแข่งขัน
โดยจะใช้สนามกีฬาอำเภอสว่างแดนดินและสนามกีฬาจังหวัดสกลนครเป็นสนามหลักการแข่งขัน
ซึ่งทีมชนะเลิศจะได้ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไปครอง
พร้อมเงินรางวัลสองแสนห้าหมื่นบาท
ซึ่งผลการแข่งขันติดตามได้ในช่วงเรื่องรอบขอบสนาม
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสกลนคร